กลับมาติดตามชัดข่าวเที่ยงกันต่อนะคะ
วันนี้ค่ะมีการจัดเวทีเสวนารับฟังความคิดเห็นนะคะ

ว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ

สำหรับพรบฉบับนี้นะคะบอกว่าเป็นการให้อำนาจ
กับเจ้าหน้าที่ภาครัฐนะคะในการบังคับใช้กฎหมายโดยตรง
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสำหรับเวทีเสวนานี้
จากคุณจริยาสิริสันพงศ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากอาคารรัฐสภาค่ะ เชิญค่ะ

อยู่ในชั้นการพิจารณาของคณะกรรมธิการสภานิติบัญญัติแห่งชาติค่ะ
ซึ่งประธานคณะกรรมธิการก็ระบุนะคะว่า
จะนำความเห็นในเวทีนี้ไปประกอบการพิจารณาเพิ่มเติมค่ะ
จะต้องคำนึงถึงความสมดุลระหว่างการให้อำนาจของเจ้าหน้าที่
ในการสืบสวนสอบสวนและการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนค่ะ
คณะกรรมธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ
ว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์สภานิติบัญญัติแห่งชาติ

เกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พศ
โดยพลตำรวจเอกชัชวานสุขสมจิตประธานคณะกรรมธิการ
กล่าวว่าคณะกรรมธิการได้ปรับปรุงแก้ไขกฎหมายดังกล่าวเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
แต่จำเป็นต้องสร้างความสมดุลระหว่างการสืบสวนสอบสวน
และการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ในการเข้าถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์

ดังนั้นนะคะจึงต้องจัดเวทีสัมมนาเพื่อนำความเห็นไปประกอบการพิจารณาเพิ่มเติมค่ะ
ขณะเดียวกันยังยอมรับนะคะว่าหลายส่วนในร่างนี้
ยังดูไม่ออกว่าจะเกิดกฎปัญหาในการนำไปปฏิบัติหรือไม่นะคะ
ดังนั้นจึงต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ยกร่างกฎหมายฉบับรองที่เกี่ยวข้องกับร่างกฎหมายฉบับนี้

ขณะที่ในเวทีเสวนานะคะได้แลกเปลี่ยนความเห็น
ถึงแนวทางการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้ในอนาคต

ได้เล่าถึงประสบการณ์ที่พบปัญหาการนำเสนอข่าวผ่านเว็บไซต์ของสถาบัน
ว่าเคยได้รับแจ้งจากผู้ดูแลระบบเซิร์ฟเวอร์นะคะว่า

แต่ไม่ทราบจนถึงเรื่องขนาดนี้นะคะว่าใครเป็นผู้แจ้ง
และก็ไม่ได้มีการปิดเว็บไซต์แต่อย่างใด
จึงอยากสะท้อนได้เห็นว่ามีปัญหาเกี่ยวกับกระบวนการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่
หากไม่เขียนกฎหมายให้ชัดเจนค่ะ นี่คือขั้นตอนไม่ชัดเจนคำถามผมง่ายๆเกิดว่าถ้าเกิดว่า ผู้ให้บริการไปสั่งมั่วๆอย่างนี้เนี่ย ก็อ้างเป็นชั้นๆชั้นๆจนหาหลักฐานตัวผม
ผู้ให้บริการมีแต่ไม่กล้าให้เราเท่านั้นเอง อันนี้กฎหมายเขียนหรือเปล่าครับว่าใครต้องรับผิดชอบ ใครต้องรับผิดชอบ อันนี้ผมก็ตั้งคำถามผมก็งงๆขั้นตอน ผู้ให้บริการเนี่ยคนที่เขาวางเซิร์ฟเวอร์ไว้เขาต้องตกใจ

ถ้าเป็นผู้ผู้ถามว่าถ้าเป็นนักธุรกิจอื่นจะเป็นยังไง
ด้านในวิทยาศักดิ์โคสุรัตน์เลขาธิการสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ
ระบุนะคะว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของประเทศไทยถูกละเมิดลิขสิทธิ์จำนวนมาก
จึงจำเป็นนะคะแล้วก็เป็นที่มาของการเพิ่มเนื้อหาของกฎหมายที่ครอบคลุมขึ้นนะคะ
ที่กำหนดว่าข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่เป็นความผิดตามกฎหมายอาญา
ที่เกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาที่ไม่สามารถหาตัวผู้กระทำผิดได้
หรือกฎหมายอื่นซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นมีลักษณะขัดต่อความมั่นคง
หรือศิลธรรมอันดีของประชาชนและเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายนั้น
หรือพนักงานสอบสวนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาได้ร้องขอ
แต่ส่วนตัวนะคะยังต้องการให้ปรับเปลี่ยนเรื่องสารที่จะดำเนินการให้สามารถยื่นฟ้องร้องได้ที่ศาลอื่นๆ
นอกจากสารทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ
เพื่อให้ความสะดวกกับประชาชนที่อยู่ห่างไกลค่ะ
ประธานคณะกรรมธิการยังระบุด้วยนะคะว่า
มีความจำเป็นในร่างกฎหมายนะคะที่จะต้องให้อำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
ในการดำเนินการอย่างเร่งด่วนในเรื่องของความมั่นคงเกี่ยวกับกฎหมายคอมพิวเตอร์นี้นะคะ
เพื่อจะดูแลความมั่นคงและความปลอดภัยของประชาชนค่ะ จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากรัฐสภาค่ะ